เรื่องของความดังกันต่อดีกว่า
ตอนนี้นาทีนี้ชั่วโมงนี้ไม่มีใครดัง
ปังต้องใช้คำนี้สุดปังไปกว่าสิ่งนี้แล้ว
ดังขนาดไหนเอามืออุดหูกันเลยค่ะ
โอ้ ชั่วโมงนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชม
ไม่ได้ยินสิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อนะ
ตั้งสตินะคะจะค่อยเล่าให้ฟังนะคะ
ดังแบบนี้นี่แหละดังแบบที่เราได้ยินนี่แหละ
ดังเปรี้ยงดังปร่างดังปุ๊ดังปะเลย

ดังมากยาวมากเยอะมากนะคะ
ที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะจังหวัดนครปฐม
มีคนดวงดีเขามาจุดประทัดกองโต
จำนวนแสนกว่านัดเขามาแก้บนกับกุมารน้องก้าวเลิฟ
คุณดูนี่ประทัดโอ้โหเป็นแสนนัดอะ
จุดทีเนี่ยอย่างที่บอกแหละคุยกันไม่รู้เรื่องไปสามวัน

คนดวงดีคนนี้ชื่อว่าคุณสุรินทิพย์ฝึกฝนนะคะ
เป็นชาวบางพลัดนะคะเธอมีอาชีพขายข้าวแกง
แล้วเธอบอกว่าเธอถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็คือถูกเลขท้ายสองตัวในงวดที่ผ่านมา
ถูกไปจำนวนสามสิบสองใบ เลขดีสามสองใบพอดีนะคะ
ก็เลยนำมะพร้าวน้ำหอมกล้วยน้ำว้าฟักทองสับปะรด
อย่างละแปดสิบแปดผลเพราะเธอถูกเลขท้าย

รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์รถสปอร์ตแบบเปิดประทุน
จิ๊บทหารและรถตักดินบังคับไฟฟ้า

ใช่ รถสปอร์ตเปิดประตูเนี่ยของเล่นคุณเห็นไหม
รถสปอร์ตเนี่ยนะมาหมดเลย
เพราะว่าเอารถของเล่นมาถวายให้กับกุมารน้องก้าวเลิฟไงคะ
คุณพี่สุรินทิพย์เล่าต่อด้วยบอกว่า
ก่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลสองวัน
ตัวเขากับครอบครัวเดินทางมาที่นี่
มาขอโชคขอลาบมากราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
จริงก็ไปทั่วเลยหลายส่วนในวัดสว่างอารมณ์นี่แหละค่ะ
แล้วก็ไปกระซิบขอโชคที่หูน้องก้าวเลิฟกุมารทอง
บอกว่าของานขอเงินหน่อยนะ
ถ้าหากได้โชคได้ลาบแล้วเดี๋ยวจะนำสิ่งของมาทำการแก้บนให้
แล้วก็จะมีการจุดประทัดให้ หนึ่งพัน นัดด้วย

จากนั้นก็นำหางประทัดมากระซิบที่ข้างหูน้องก้าวเลิฟอีกรอบหนึ่ง
ว่าถ้าถูกรางวัลจะนำประทัดมาจุดเพิ่มให้อีก หนึ่งแสนสามหมื่น นัดไปเลย
เพราะวันนั้นจุดบอกไปแล้ว หนึ่งพัน นัด จากนั้นก็เลยอาตัดสินใจไปซื้อลอตเตอรี่เลยค่ะไปซื้อมาแทบทุกร้านที่เจออะบอกงี้ซื้อมาได้ทั้งหมดสามสิบสอง
จนมาถึงวันประกาศรางวัล
และผลปรากฏว่าเลขท้ายสองตัวออกแปดแปดก็คือตรงเป๊ะกับที่เขาซื้อมา

โอ้โหถูกรวมกันเนี่ยสี่สิบใบ
ร่วมสี่แสนบาท
ก็เลยนำของมาแก้บนอย่างที่บอกกันไปนี่แหละคุณผู้ชม

ก็มีทั้งคนดวงดีมีทั้งคนที่ดวงไม่ดี
มีทั้งถูกรางวัลมีทั้งไม่ถูกรางวัล
บางคนไม่ได้มาขอโชคขอลาบอย่างเดียวนะ
เขาก็มาขอเรื่องของธุรกิจการทำมาค้าขายสุขภาพอะไรต่าง
ประสบความสำเร็จก็มีเหมือนกันแล้วก็มาแก้บน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาบนบานสารกล่าวอะไรอย่างนี้
เพื่อความสบายใจเป็นที่พึ่งทางใจเท่านั้นนะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ทุกคนที่จะสมหวังสมปรารถนาแบบนี้เสมอไป
อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ